ไม่หยุดค่ะเพลงจบอารมณ์ดิฉันไม่จบค่ะ

ใช่แล้วเพราะว่าเรื่องราวของของกินนะคะรออยู่เพียบเลย
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ดิฉันแอบอ่านไลน์ค่ะ

ครับถ้าทำแล้วเนี่ยกรุณาส่งรูปมาให้เราดูด้วย
ใช่ไหมดิฉันอยากเห็นเหมือนกันคุณลองทำก่อนไหม

ทำบนหน้าเลยก็ได้ค่ะ
มาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยเรื่องราวของกับแกล้ม
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาไม่ได้ขายตามร้านทั่วไป

กับแก้มพวกถั่วใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเจ้าของร้านก็คืออยู่ตรงนี้นี่แหละ
อย่างนี้เหรอ เออ
กำลังฮิต
แล้วร้านเขานี่ชื่อร้านอย่างแนวนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
เป็นชื่อร้านนะ นี่ไงนี่ไงมีป้ายอยู่
โอ้โหแล้วเจ้าของร้านนี่ก็คือนายสมศักดาแก้วเงิน
หรือว่าพี่ดาวัยสี่สิบปีเจ้าของร้านนะครับ

ใช่ช่างภาพเราไปถ่ายเนี่ย
ก็กำลังเร่งมือทำกับแก้มให้กับลูกค้าวัยโจ
บนรถกระบะคู่ใจที่เขาดัดแปลงมาเป็นห้องครัวขนาดเล็กนี่แหละครับ
ทำก็ทำคนเดียวนี่แหละไม่ต้องมีใครช่วย

เสิร์ฟเองด้วยเขาบอกว่าปกติรถคันนี้จะไปจอดตาม
ร้านสถานบันเทิงในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้า
นอกจากรสชาติจะอร่อยแล้วเขาบอกว่าจุดขายของร้านนี้คือ
ชื่อเมนูอาหารที่แสนจะกิ๊บเก๋นะครับ
ไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง
เมนูนางฟ้าโดนจิ้ม ฟังแล้วแหมยังไงเนี่ย
จริงมันคือเห็ดนางฟ้านึ่งจิ้มกับน้ำพริก
อันนี้แบบเป็นอาหารเหนือนะคะ
งั้นลองเดาเมนูนี้หน่อยนะคุณผู้ชมแล้วก็น้องใบตองลองเดาตามไปด้วย
หมูสิบแปดมงกุฎ หมูนางงาม
ประกวดเอามงกุฎอย่างนั้นแต่เป็นหมูตุ๋น
เขาเลยเรียกว่าหมูสิบแปดมงกุฎครับ
และภาพยนตร์กรอบอันนี้น่าจะรู้

ภาพยนตร์หนังนั่นเองนะคะ
ชื่ออาหารของเขานี่ก็แปลกแล้วนะ

เพราะฉะนั้นเราต้องไปสอบถามกับเขาหน่อย

ขายกับแกล้มมาแล้วเนี่ยนานสี่ปี
ปกติชอบทำอาหารโดยเฉพาะกับแก้ม
ให้กับกลุ่มเพื่อนในการนั่งกินกันอยู่แล้ว

ทีนี้เนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าโอ้ยอร่อยติดใจ
ก็เลยมาลองเปิดร้านขายมันดูซะเลย
สุดท้ายโอ้โหสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ไปลองฟังเสียงพี่แกดูครับ

เวลากินเหล้าเวลาทำกับแกล้มชอบทำกับแกล้มไง พอไปอยากให้ คนอื่นได้ลิ้มรสฝีมือเขาอะ ก็เลยลองมาทำขายดูว่ามันขายได้ก่อน กับแกล้ม
กับแก้มมีอะไรบ้างครับพี่ มีหลายอย่างครับ มี
ฟ้าโดนจิ้ม มีคั่วไก่ คั่วเนื้อลาบปลาอเมซอน หมูทุบเนื้อทุบ ภาพยนตร์กรอบ ต้มแซ่บเนื้อแซ่บหมูครับ ถูกใจชื่อภาพยนตร์กรอบมาก

แล้วที่สำคัญทำอยู่คนเดียวเนี่ย

มือเป็นระวิงเลยนะก็ต้องชอบด้วยเนาะไม่งั้นไม่ไหวละ
พี่ดายังบอกอีกว่าขายราคาเนี่ยไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับ
จานละห้าสิบบาทเท่านั้นเพราะว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยได้กินกับแก้มอร่อย
ฝีมือแกนั่นเองส่วนยอดขายตอนนี้เขาบอกว่าลดลงเล็กน้อยจากเมื่อก่อนนะครับ
ที่เคยขายได้เฉลี่ยต่อวันประมาณ สี่พัน บาท
นะแต่แกก็บอกว่าช่วงนี้ก็เลยขายไม่ค่อยดีไงขายได้ประมาณ สามพัน บาทต่อวันเท่านั้น
ใครที่อยากชิมกับแกล้มอร่อยแนวชิคไปอุดหนุนพี่ดากันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพื่อที่จะมานั่งทานกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไร ใช่
ไปซื้อมาทานอร่อยทานกับข้าวก็ได้
เพราะว่ามีทั้งต้มแซ่บมีอะไรนะคะคั่วแห้งไก่คั่วแห้งเนื้อเยอะแยะมากมาย
ใครสนใจจะทานกับข้าวดิฉันก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
หรือว่าใครที่เคยไปทานแล้วส่งไลน์มาบอกเราก็ได้ว่าอร่อยหรือเปล่า
นะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องลองไปหลังจากจบรายการแน่นอน

ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเอาใจหนุ่ม

คนนี้ใช่ไหม คนนี้ค่ะ อันนั้นรูปไก่อะไรคะ
น่ารักไหม มาเพิ่มให้ภาพมันดูน่ารักมากขึ้นไง
ให้เข้ากับหน้าตาน้องเขาน้องเขาชื่อว่าน้องวินัทธาวรวีสิริกุลวงภัยศาลวัย

สาวประเภทสองสุดเซ็กซี่ที่กำลังโด่งดังบนโซเชียล
ยืนยิ้มหวานทอดกล้วยแบบนี้เลยค่ะ
ให้ลูกค้าที่ไปยืนรอหน้าร้านริมถนนบ้านกอก
หน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

น้องวิบอกว่าเพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรี
จากมหาวิทยาลัยเอกชนในกรุงเทพนะคะ
ช่วงนี้ค่ะอยู่ระหว่างการรองาน
เลยไปช่วยญาติผู้พี่ขายกล้วยทอดซะเลย
เพราะว่าชอบงานด้านค้าขายอยู่แล้ว
และที่สำคัญน้องวิเขาบอกว่าสุขใจค่ะ
ได้ขายของให้กับลูกค้านุ่มได้กระชุ่มกระชวย

ด้านน้องแอมนะคะวิภาพรโต๊ดสนทบวัยสามสิบปี

เปิดร้านได้เพียงแค่สิบวันนะคะ
ไม่คิดว่าจะขายดิบขายดีขนาดนี้

ให้กับน้องวิญาติสาวประเภทสองคนสวยเลย
เพราะว่าถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่ใครหล่อใครสวยมาขายของตาม เออขายดิบขายดี ขายดิบขายดี
ใช่เพราะว่าน้องวิเนี่ยหลังจากที่ชาวเน็ตแชร์ภาพไปนะคะ
มีการแต่งตัวเซ็กซี่ขายกล้วยทอดลูกค้าก็ทยอยกันมาซื้อมาก
เพราะว่าอยากเห็นตัวเป็นแล้วก็ช่วยให้ขายกล้วยทอดหมดตั้งแต่บ่ายนะคะ
ทั้งที่ปกติกว่าจะหมดก็ปลาไปหกโมงเย็นแล้วอะ
จากนี้ค่ะลูกค้าแทบทุกรายต่างก็ไม่พลาดที่จะขอเซลฟี่กับน้องวิเป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็เช็คอินขึ้นโซเชียลเพื่อแสดงว่าได้มาเจอแม่ค้าขายกล้วยทอดสุดเซ็กซี่ในเมืองขอนแก่นแล้วจ้า
แต่สวยมากสาวประเภทสองในประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะสวยมากจริง
ไม่รู้ว่าผู้หญิงอย่างดิฉันจะมีที่ยืนหรือเปล่านะคะ
ก็เป็นแบบอีกหนึ่งวิธีการเรียกเรตติ้งเรียกลูกค้านะคะสำหรับร้านไหนก็ทำกันได้เหมือนกัน

นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาบอกว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านเขาแล้วเนี่ยนะ
ได้ชามกลับบ้านด้วย แจกถ้วยแจกชามกลับบ้านไปเลย
จะเป็นยังไงไปติดตามครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
คือทานก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วก็ถือชามกลับไปล้างที่บ้านเหรอคะ?
ไม่ใช่เขาแจกจานใหม่ให้เลย
เป็นไงล่ะเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการเรียกลูกค้านะครับ

บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแชร์ภาพในเฟซบุ๊กมาเยอะเลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่
ตั้งอยู่ปากทางสามแยกบ้านแม่ปูคาถนนเชียงใหม่

เขาใช้กลยุทธ์แหวกแนวก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแถมชามก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้ากลับบ้านไปเลย
และอย่างที่น้องใบตองบอกไม่ใช่ชามก๋วยเตี๋ยวที่เราทานนะ
แต่เป็นชามก๋วยเตี๋ยวใหม่ไม่ต้องไปล้างเอาไปใช้ที่บ้านได้เลย
ว่าไม่อยากล้างแล้วเอากลับไปเลยแล้วกันไปล้างให้ด้วยอย่างนี้

ท่านในท่านั้นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีก็ไม่รอช้านะครับ
ตามไปดูถึงที่ให้เห็นกับตาและได้พูดคุยกับนาง
ชนทิชาก้อนใจอายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของร้าน
ซึ่งเปิดเผยว่าเดิมทีเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
และหลังจากไปทำงานรับจ้างอยู่หลายจังหวัด
ก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่อำเภอสรรกำแพง
ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่จังหวัดลำปาง
ถ้วยและจานวางขายเป็นจำนวนมาก

เหมาซื้อมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ลองเอาชามก๋วยเตี๋ยวแถมให้กับลูกค้า
ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย

พอทานเสร็จรีบมาทวงทันทีไหนชามผม
คือถ้าทานกี่ชามแล้วก็ให้ตามจำนวนนั้นหรือเปล่าคะ?
ไม่ใช่เขาบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ชามละสามสิบห้าแบบธรรมดา

แต่ถ้าสั่งพิเศษเนี่ย
สิบบาทจะแถมชามใบใหญ่ให้เลย

ส่วนเมนูครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใสลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยและแถมน้ำดื่ม
กับผักสดให้ฟรีอีกด้วยนะ

ใช่แล้วถูกใจหลายคนที่ชื่นชอบในการทานก๋วยเตี๋ยว

ส่วนลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าที่ไปบ่อยเนี่ยนะ

ชามเต็มบ้านแล้วอยากได้จานบ้าง
ทางร้านเขาก็ใจดีไปหามาให้ว่า
งั้นเอาจานไปเผื่อเอาไปใส่คงใส่ข้าวทาน
คือตอนนี้มีชามใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว

ต้องยอมรับจริงว่าร้านนี้เขาใจดีนะ

ทุกวันนี้ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนตลอดนะครับ
บางคนเนี่ยนำเรื่องราวนี้ไปแชร์
ผ่านสังคมออนไลน์นะครับ

ร้านขายของต่างก็มีการนำไอเดียเก๋
เพื่อมาเป็นวิธีการขายอย่างหนึ่งแหละ

แล้วก็มีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลมากมาย

เมื่อกี้เห็นในชามเนี่ยโหลูกชิ้นขนาดนี้
น่าจะเท่ากำปั้นดิฉันเลยใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามากนะเมื่อสักครู่ ลูกส้มโอ
หุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่สีสันสะดุดตา
เป็นฝีมือของอนุสรอยู่สุข
ชาวนครนายกที่นำเศษเหล็กเหลือใช้

แต่ด้วยความชื่นชอบโมเดลหุ่นยนต์

จึงนำวัสดุเหลือใช้จากการสร้างคาแคร์ไปประดิษฐ์หุ่นยนต์ตั้งโชว์หน้าร้าน
หวังเรียกความสนใจให้ลูกค้าแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นไม่นานก็มีชาวเกาหลีติดต่อเข้ามาซื้อผลงาน
อนุสรณ์พยายามค้นคว้าหาข้อมูลวิธีแปรรูปเศษเหล็ก
มาสร้างเป็นหุ่นยนต์ในอินเตอร์เน็ตอย่างจริงจัง
เพราะผลตอบรับดีมีคนสนใจ
เนื่องจากยังไม่ค่อยมีใครนำเศษเหล็กไปแปรรูปเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ค่ะ
ล็อตแรกอนุสรต้องส่งหุ่นยนต์ให้ลูกค้า หก ตัว
ขณะนี้กำลังเร่งมือทำล็อตสองอีกสิบตัว
สำหรับกลุ่มลูกค้าในประเทศจะเป็นร้านค้าและรีสอร์ท
หากลูกค้ารายไหนมีแบบมาให้ก็สามารถผลิตตามความต้องการได้ทันที
ส่วนราคาขึ้นอยู่กับความยากง่าย
โดยหุ่นยนต์ความสูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท
อนาคตหากมีออเดอร์สั่งซื้อมากขึ้นอนุสรเล็งขยายโรงงาน
โดยจะแยกโรงงานสำหรับส่งขายในประเทศกับต่างประเทศ
หุ่นยนต์แต่ละตัวจะใช้เวลาผลิตประมาณหนึ่งเดือน
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแบบ
หากเป็นแบบใหม่ที่ลูกค้าต้องการ อาจใช้เวลาประมาณ สอง เดือน
ประกอบการสร้างหุ่นยนต์แต่ละตัวจะเริ่มสร้างจากส่วนขาลำตัว
แขนทั้งสองข้างไปจนถึงหัว
เพื่อเกิดความสมดุลในการรองรับน้ำหนักที่กดลงมายังฐานล่างค่ะ

ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ก็ packing ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เพราะเขาต้องเอาสินค้าไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดมีคนสนใจมาเนี่ยฮะเอารูปแบบมาเนี่ย
เราจะต้องต้องต้องมีวิธีการใช้ประมาณกี่เดือนกี่วันครับในการสร้างแต่ละตัว
ถ้าเป็นแบบเราต้องขอเวลาประมาณเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนเงี้ย
มันเป็นต้นแบบแกะใหม่
ถ้าเป็นงานที่เราเคยทำมามันก็เร็วครับ
นับเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จากเศษวัสดุผ่านความคิดสร้างสรรค์
และอดทนในการสร้างผลงานหุ่นยนต์แต่ละตัว
สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพผ่านฝีมือคนไทย
จนเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหสุดยอดไปเลย
คนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่น

สั่งได้นะคะใครที่สนใจ
จริงแล้วชาวต่างชาติเขาชื่นชอบอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง

ก็ไปลองดูกันได้นะเป็นยังไง
ใครที่ชื่นชอบก็สามารถนะคะสั่งซื้อกันได้นะคะ

ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ